มีคนไปพบศพหญิงวัยห้าสิบหกปีเสียชีวิตอยู่ในพงหญ้าย่านลาดพร้าวนะคะ
สภาพศพเนี่ยคือตามร่างกายโดนมีดแทงไปอยู่หลายจุดนับสิบแผล
ตำรวจสอบสวนค่ะพบว่ามีคนพบเห็นผู้ตายเดินร้องไห้ออกมาจากแมนชั่น
ครั้งนี้ก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเรื่องของการฆ่าตัวตาย
แต่ว่าทางญาติของผู้เสียชีวิตยังติดใจอยู่นะคะ
ยืนยันว่าไม่ได้มีเหตุอะไรเลยที่จะทำให้ผู้ตายเนี่ยตัดสินใจฆ่าตัวตาย

ข้างตัวด้วย ถ่ายรูปดูก่อนเลย เอกมาถ่ายเอกมาถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูป

มีดปักป่ะนะพี่พี่มันมีมีดปักอยู่ วันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งหยุดหยุด
อะจบ อะจบ โอเคโอเคโอเค
นี่เป็นคลิปขณะที่กู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึง
สวมชุด พี พี อี เข้าตรวจสอบเหตุพบหญิงถูกแทงเสียชีวิต
อยู่ภายในพงหญ้าติดกับกำแพงด้านหลังแมนชั่นแห่งหนึ่ง
ภายในซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยสามสิบ แยก สี่ เขตบางกะปิกรุงเทพ
สภาพศพนอนหงายจมกองเลือด
และมีมีดปักอยู่ที่หน้าอกซ้ายหนึ่งเล่ม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นวันที่สามพฤษภาคมที่ผ่านมา

พร้อมด้วยทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน

ผู้เสียชีวิตคือนางสาวสุวรรณาศรีธรรมรงรัฐ

สภาพศพถูกมีดแทงที่ขมับซ้ายหน้าอกซ้าย
และมีมีดปอกผลไม้ปักคาอยู่ที่หน้าอกหนึ่งเล่ม

พื้นที่โดยรอบไม่พบร่องรอยการต่อสู้และถูกทำร้าย
รวมถึงไม่มีร่องรอยคราบเลือดหยดมาจากที่อื่น
จึงเก็บพยานหลักฐานและส่งศพชนะสูตรอย่างละเอียด
จุดพบศพเป็นพงหญ้าติดกับกำแพงในซอย
และอยู่ด้านหลังแมนชั่นที่ผู้เสียชีวิตอาศัยอยู่กับสามี
แม้ช่วงกลางวันอาจมีรถสัญจรผ่านไปมาได้

อาจบดบังสายตาคนที่สัญจรผ่านไปมา
ชาวบ้านที่พบศพคนแรกและอาศัยอยู่ในแมนชั่นระบุว่า
ก่อนเกิดเหตุมีคนเห็นผู้เสียชีวิตเดินร้องไห้ออกจากแมนชั่น
และคล้ายกับพกอะไรบางอย่างเอาไว้ในเสื้อ
ก่อนจะเดินเข้าไปในซอยด้านหลังแมนชั่น
กระทั่งมีคนสังเกตเห็นเท้าอยู่ในพงหญ้าข้างทาง
เมื่อเข้าไปดูก็พบว่าผู้เสียชีวิตนอนจมกองเลือด
คือแล้วมันเลยถ้าสายตาไปเห็นว่าเหมือนเป็นขาคนอะไรสักอย่าง
เห็นน้ำตาไหลเขาก็เลยเอาผ้าปิดปากเอาผ้าปิดปากไปที่นี่

ไม่รู้ว่ามีดหรืออะไรไม่รู้เอามาจากไหน
กล้องวงจรปิดที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
บันทึกภาพเหตุการณ์เย็นวันเกิดเหตุ

ก่อนจะเห็นผู้เสียชีวิตเดินเข้ามาในซอย

อยู่ก็หายเข้าไปด้านในพงหญ้า
ลูกชายของผู้เสียชีวิตยอมรับว่า
ยังทำใจไม่ได้กับความสูญเสียที่เกิดขึ้น

ยืนยันว่าไม่มีความขัดแย้งในครอบครัว
และชนวนเหตุที่จะนำไปสู่การก่อเหตุได้

ปกติเลยครับ ปกติเลย

แล้วก็ไม่ได้บ่งบอก
ว่าจะเป็นคนที่คิดสั้นอะไรแบบนี้ครับ

ตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
วิเคราะห์ว่าจากสภาพศพมีความเป็นไปได้สูง
ที่จะถูกคนอื่นทำให้เสียชีวิต
เพราะผู้หญิงตัวเล็กไม่น่าจะมีแรง
มีดแทงหน้าอกตัวเองจนเป็นแผลชะกันขนาดนี้

ทำไมผมจะต้องเดินไปป่าไปแอบ

ใช่ไหมหรือไปทำอะไรหรือไปเจอคนร้าย

คดีนี้พนักงานสอบสวนสนราชพร้าว

พบว่าผู้เสียชีวิตมีโรคประจำตัวเป็นโรคความดัน
แต่จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
พบผู้เสียชีวิตเดินเข้าไปในจุดเกิดเหตุเพียงลำพัง
สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นการฆ่าตัวตาย
แต่ยังต้องรอผลการตรวจพิสูจน์ลายนิ้วมือแฝงบนอาวุธมีดอีกครั้ง
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน